มาดูเปิดเวทีมวยกันกลางถนนอีกแล้วนะครับ
โชเฟอร์แท็กซี่กับผู้โดยสารชายหญิง
คลิปนี้มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ

คนเขาเห็นเหตุการณ์เขาพูดถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา
ผู้ถ่ายคลิปน่าจะเป็นคนในกลุ่มวินรถจักรยานยนต์
ตอนแรกก็เห็นเหตุการณ์ว่าผู้โดยสารสองคน
คือผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายที่เป็นผู้โดยสารถือท่อนเหล็กด้วย
แล้วก็กะจะฟาดแท็กซี่แต่พอท่อนเหล็กหลุดเท่านั้นแหละฮะ
แท็กซี่ก็ประเคนหมัดใส่จนกระทั่งผู้ชายล้มลงเลยนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องราวก็ต้องหยุดก็ต้องจบนะคุณ

พวกพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในกลุ่มของคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละครับ
เขาก็เลยออกไปห้ามไม่ให้ทะเลาะกันต่อแล้ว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

แต่ก็ไม่ได้ระบุถึงสถานที่แล้วก็จุดเกิดเหตุนะครับ